เกมแรกชนะบาเรน ห้าศูนย์ เกมที่สองก็เจอกับทีมแข็งในสายอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือออสเตรเลียเราออกสตาร์ทดีแต่เกิด
อะไรขึ้นถึงแพ้ไปดูทั้งหมดของเกมกันหน่อยครับ
เมื่อวานเนี่ยผมไปที่สนามเลยนะครับเพราะว่าอยากไปเห็นครับ
ว่าเกมคุณภาพแบบนี้เป็นยังไงเราก็เล่นดีในเกมแรกด้วย
ซึ่งการต่อบอลก็ยังดีในครึ่งแรกนะครับ
ต้องยอมรับว่าเราดีกว่าออสเตรเลียด้วยซ้ำครับการจ่ายบอลทะลุช่องออกมา
แล้วได้ สาม หนึ่ง ศูนย์ ครับทีมไทยขึ้นนำ

เติมขึ้นมาตัดแล้วตั้งใจยิงเลยนะครับ

โอ้ตกโดนเสาเหลี่ยมในแล้วเด้งไปเข้าทางของอา
จากนั้นก็โอกาสอีกครั้งหนึ่งออกมาไกลครับออกมาไกลยิงโดยโอ้โหสุประชัยใจเด็ด
หวังถึงประตูเลยนะครับลูกนี้แต่ว่าตกใส่หลังคานครับ
ไทยนำมาที ยี่สิบสาม นะครับจากนั้นการต่อบอลของออสเตรเลียเจาะง่ายๆเล่นสองคนครับ

นาที สี่สิบสาม นะครับ นิโคลัส ดากอสติโนครับหลุดเข้าไปยิงเสียบเสาไกล
ครึ่งแรกครับเสมออยู่ จากนั้นยกขึ้นมาครับทางออสเตรเลียแล้วก็ตบเข้าในยิงง่ายๆคนเดิมเลยครับ
เรโนปิสโคโปนะครับดาวเตะตัวเก่งของเขาครับยกบอลให้กับอเล็กซ์เกิร์ตบักครับ
แล้วก็ตบมาที่ดากอสติโน่ครับยิงคนเดียวสองประตูในเกมนี้
ส่วนทีมไทยหล่นมาที่สองต้องไปลุ้นต่อนัดสุดท้ายครับ
หลังเกมอากิระนิชิโนกุญซือทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าลูกทีมเนี่ย
เล่นดีในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าสุดท้ายมีปัญหาเรื่องของความฟิตคือพละกำลัง
ซึ่งแฟนบอลก็เห็นแบบนั้นนิชโนก็บอกเองเหมือนกันนะครับว่า
สุดท้ายแล้วนะครับคงต้องมาปรับกันก็เป็นจุดที่ต้องมาลุ้นกันว่า
ในเกมสุดท้ายเราจะเล่นแบบไหนแต่ต้องรอเช็คอาการของผู้เล่นด้วย
เพราะว่าจุดหนึ่งที่บอลหมดแรงก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าเกมเปลี่ยนเพราะสุภชัยใจเด็ดกับสุพนัทเหมือนตาสองแนวรุกคนสำคัญเนี่ย เจ็บและต้องเปลี่ยนตัวออกเกมมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับต้องดูว่าจะกระทบกับเกมหน้าหรือไม่ส่วนเป้าหมายเกมสุดท้าย
ที่ต้องการผลเสมอก็เพียงพอต่อการเข้ารอบนิชิโนะบอกนะครับว่าการเจออิรักถือเป็นเกมที่สำคัญมากๆซึ่งไทยเนี่ยต้องใช้ผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อ
หมายในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้ก่อนครับ ส่วนเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดเดินกระเพกมาเลยนะครับ
ศูนย์หน้าตัวหลักของทีมก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังเกมว่า
วันนี้โอกาสที่เขาได้จบสกอร์เนี่ยก็ยังไม่จะแจ้งเท่าที่ควรครับ
จึงทำให้ยังยิงประตูแรกในโทรเมนต์นี้ไม่ได้
แต่เขาก็ยังมั่นใจว่าจะทำได้ในเร็วนี้
ก็ผมเชื่อมั่นนะครับไปดูอาร์มเล่นเมื่อวาน
ถือว่าสำคัญกับเกมมากคอยพักบอลให้ทีมชาติ
พออาร์มออกไปเนี่ยเกมก็เปลี่ยนไปพอสมควรเลยครับ
มันก็ยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ผมผมก็ยังเชื่อว่าสักวันมันจะทำได้แหละ
ซึ่งโอกาสที่ผมมีมันก็ไม่ได้แบบจะแจ้งหรือชัดเจนอะไรมากมายอะไรเงี้ย
ก็พยายาม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตามแท็กติกโค้ชที่ได้วางไว้
แน่นอนครับเรายังมีโอกาสที่จะเข้ารอบมากอยู่พอสมควร
แมทหน้าเราก็ต้องทำการบ้านกันอย่างหนักแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น
แล้วก็ เมื่อมีโอกาสอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสกอร์ให้ได้ครับ
อีกคู่ครับในกลุ่มของเราเตะที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตบาเรนครับ
นัดแรกแพ้ไทยศูนย์ต่อห้าชุดสีแดงเจอกับอีรักษ์นะครับ
ซึ่งบาเรนเนี่ยขึ้นนำนะครับอีรักษ์ก่อน หนึ่งศูนย์ ครับนาทีที่ สี่สิบสี่ จาก ฮาชิมไซเอ็ดอิซา
จากนั้นครึ่งหลังครับนาที หกสิบห้า อิรักตามตีเสมอครับจากการยิงจ่อๆของทางอาบี้อัลอามารี
บาเรนขึ้นนำอีกครั้ง สองหนึ่ง ครับท้ายเกมนาที แปดสิบหก นะครับ
จากการโหม่งของทางโมฮาเหม็ดมาฮูนและทดเจ็บอิรักครับ มาตามตีเสมอเปิดบอลมาโหม่งอีกแล้วครับสอง
โมฮาเมดนาซิฟครับ แบ่งแต้มกันไปครับคู่นี้
นำเป็นจ่าฝูงแทนที่ของไทยนะไทยตกมาเป็นที่สองมีสามคะแนน
แล้วก็ ทางอิรักสองแต้มดังนั้นเนี่ยเราเล่นเสมอได้นะครับแต่ว่าอิรักเนี่ยโอ้โหต้องต้องเล่นเพื่อชนะเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเกมที่ยากเลยครับจริงๆแล้วก็ต้องรอจังหวะรับแล้วก็โต้ดีต้องดูว่านิชิโนะจะเล่นแบบไหนนะครับ
ซึ่งโอกาสเข้ารอบของเราเนี่ยถือว่ามีเลยนะครับสำหรับทีมไทยเล่นแค่เสมอนะครับเน้นย้ำอีกทีเสมอก็เข้ารอบแล้วนะครับ
สุดท้ายไปลุ้นไปเชียร์กันนะครับสิบสี่มกราคมสองทุ่มสิบห้านาที
ทีมไทยเจอกับอีรักษ์ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ส่วนออสเตรเลียนั้นจะพบกับบาเรนที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ